กลับมา นี่กุ๊บกิ๊บ

ออนไลน์ นะฮะ นี่

สักนิดหนึ่ง
อะ นี่ไง เรื่อง

เรื่องที่น่ายกย่อง หรือ

วันแรก ผมเข้า
ใจว่า

Step หนึ่ง

หนุ่มเป็นไรอะครับ เป็นไรครับ เอ็นดูฮะ ไม่เหมือนพี่ไงร้องไห้หน่อย

แถลงอยู่นั่นแหละ แถลงแถลง ลื่น หนุ่มแถลงทั้งวันอยู่แล้ว ไม่เดี๋ยวก่อน เอาเคลียร์

หนุ่มแถลงหน้าละลื่นด้วย
เคลียร์เรื่องนี้เคลียร์เรื่องนี้ให้จบได้ยังไง

จะช็อกหรือเปล่า

บอกว่าเป็นความ

สองเดือนครึ่งอะ
มาก ไม่แต่

ด้วยนะ เป็นแฟนน่ะสามเดือนแต่

ว่าไงอะ ไม่เอา

วยน้องมันหน่อย เหรอไม่มีหรอก

ก็เป็นคนบ้าสิ เขาไม่กินเหล้า
เมาหรือ ไม่เมาปาร์ตี้หรือไม่ปาร์ตี้อ๋อเหรอ
หรือว่าจะโมโหหรือว่าจะโกรธอะไร
ถ้าไม่มีสติแล้วจะทำได้ยังไง

ทุกอย่างเนี่ยต่อให้คุณจะเมาหรือว่า

ถ้าไม่มีสติแล้วมันจะทำให้หายหิวได้ยังไงล่ะ

โหยก็ต้องมีสติในการโหย

สรุปฉันถามกลับว่าผู้ใหญ่ยุคเรานี่ต้องทำใจให้ได้ใช่ไหม
ที่จะต้องมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
อย่างนั้นฉันก็ขอพูดกับประชาชนที่เป็นพ่อแม่ของเด็กทุกคน
ในโลกนี้ก็แล้วกันนะคะว่า
ต่อไปนี้เราคงจะต้องทำใจกันแล้วนะฮะ
ที่ว่าเราจะต้องได้รับเหตุการณ์ที่ลูกของคุณที่เป็นลูกผู้หญิง
อยู่ก็ท้องขึ้นมาโดยที่ยังไม่ได้แต่งงาน
เราต้องทำใจกันนะคะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ

ว่าเมื่อเวลาเรามีลูกแล้วหนุ่มกัญชัยก็ต้องทำใจ
เมื่อมาอยู่อยู่เดินกลับมาแล้ว
นี่ไงเห็นไหมนี่ยังไม่ยอมเลยเห็นป่ะ

แค่ลูกมาบอกว่าหนูรักเขา

หนึ่งเธอจะเจอเพราะเธอทำกรรมไว้เยอะ เพราะนี่อะไรเพราะยิ่งยุค
แบบจรวดมากไปกว่านี้เหรอ อะฉันขอถาม ตกลงโบราณมันเลวใช่ไหม ทุกวันนี้คุณอย่าลืมเอาง่าย เราไม่ต้อง ๆไม่ใช่มันดี มันดี เอาใจอย่าเพิ่งขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ตกลงโบราณเลวใช่ไหม สิ่งสิ่งที่แบบ
ว่าทำมาเป็นพื้นฐานให้นี่มันเลวใช่ไหมไม่ดูแลกันใช่ไหมไม่ต้อง เอาเป็นว่าณวันนี้มันเกิดความพลาดอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาแล้ว

ไม่ได้เอาออกไม่ได้ทำแท้งไม่ได้อะไร

ก็ไม่ต้องไปทำแท้ง แล้วมันจะเลี้ยงยังไงบางคนอะ
ก็ไม่ต้องไปทำแท้งแต่เพียงแต่ว่าก่อนทำ

โอเคงั้นคนที่ฟังอยู่คิดหน่อย

ที่ไทยรัฐนิวโชว์ต่อว่าวันนี้เขาขอโทษอะไรกันบ้าง

ยังไม่รู้เลยคุณก็โยนให้เขาตลอด

นี่นี่ขนาดเมาส์เมาส์โลกแตกขนาดนี้เวลายังไม่หมด โดมเมทัล

ซุปเปอร์สตาร์ก็ดูแต่ละคนดาราที่ไป
คุณจะเชิญเราเหรอดูสิ คุณจะขึ้นไปร้องเพลงให้เรา

มีเจมส์จิมีเป้อารักษ์มีคุณบอยปก

เขาบอกให้อยู่กับบ้านไม่ต้องไปหรอกเขาอยาก
พวกเอเย่นเขาอยากดูอะไรพวกหนุ่มสาว

ดูคลื่นรบกวนสักนิดนึงได้ไหมครับ ขวัญอุสามณีไปปะ
อันนี้ใส่ชุดสีอะไรไป หนุ่มไปซื้อไทยรัฐฉบับแล้วไม่

สีเขียวนะ สีเขียวสิจ๊ะแต่เราต้องสีเขียวสิ

คือรบกวนอะไร รบกวนอยู่ไหนอะอยู่ที่
ดมเมทัลไหมดมเมทัลไหม

โดมเมทัลอยู่นี่ไง

ใจหายแวบเลยเมื่อนางเอกน้องใหม่เมทัลเนี่ย
ออกมายอมรับด้วยความเศร้าว่าหลังห่าง

หนุ่มเขาเล่นละคร อ่านไปอ่านก็สบาย
ใจอยากรู้อะไรก็จะซื้อไปเลยสิบบาท อีบ้า อยากรู้ว่าคน อยากรู้คนนี้เขา
คนนี้เขาเป็นอะไร เขาเล่นละครเขาตกบันได
ข่าวโดเมนเขาไม่ได้ปวดท้องเมน
เอาฉันอ่านข่าวกุ๊บกิ๊บต่อดีกว่า ภาพมาเลยคุณเลยเอาออกนี่คนนี้ผมกำลัง

ประเพณีที่ดีงามของคนไทย ก็ฉันจะกลับมา เดี๋ยวอันนี้ปุ๊บกิ๊บหรือจะโดมเนี่ย
กุ๊บกิ๊บเพราะเธออยากเป็นบ้าก็บ้าไปเลยเอ้าบ้ากันให้เต็มที่ไปเลย

รบกวน คลื่นรบกวน ฉันเหนื่อยมากๆ โอเคเดี๋ยว เราจะหยุดเรื่องเล่นไว้นิดนึงนะครับเอ่อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พรุ่งนี้รณรงค์นิดนึงนะครับขอให้ใส่ชุดดำ นะครับ ชุดดำพรุ่งนี้
เพื่อเป็นการไว้ทุกข์แล้วก็น้อมถวายสักการะนะฮะ

เพราะว่าวันที่สิบหกที่จะถึงเนี่ยก็จะมีการพระราชทานนะฮะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้นะฮะคนไทยต้องเริ่มใส่ชุดดำนะครับ

วันวันที่สิบเจ็ดอีกหนึ่งวันรบตอนเย็นปุ๊บเนี่ยก็ออกทุกข์เลย
นะครับเพราะว่าเก็บผ้าฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ

พรุ่งนี้ครับกลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ใช่ไหมพี่พี่ม้าน่าจะมาด้วยพรุ่งนี้เป็นพิธีกรสี่คนเลยนะ อ๋อนางเป็นสี่สามแซ่บ แต่ว่าพรุ่งนี้เราติดสามแซ่บ อะโอเคนะครับ วันพฤหัสมา

สิ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวต่อที่ไทยรัฐนิวโชว์วันนี้เราไปก่อนครับสวัสดีฮะ โอเค สวัสดีค่ะ